มือนกันไปพบจอมปลวกคล้ายพญานาค
โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินที่ริมทางสามแพร่ง

ชาวบ้านเชื่อ ว่าเป็นพญานาคนะครับ มาให้โชคให้ลาบ
แล้วก็ชาวบ้านก็มาขอเลขเด็ดถ่ายรูป
ไปขึ้นสังคมออนไลน์กันเยอะเลยถ้ามุมข้างเหมือนเลยนะ

มีการพบจอมปลวกคล้ายกับรูปพญานาค
โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินสูงประมาณตั้งหนึ่งเมตร
ที่บริเวณริมทางสามแพร่งภายในหมู่บ้านหมู่สี่
ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
หลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ป่าย่าในพื้นที่โดยรอบบริเวณหมู่บ้านเนี่ย
และหลังจากมีการควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะครับผ่านไปสองวัน
ชาวบ้านที่เดินทางผ่านเส้นทางนี้
ผ่านไปผ่านมาเอ๊ะมองไปมองมา
มันรู้สึกรูปร่างแปลกนะครับ
เหมือนเป็นพญานาคโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินสูงประมาณหนึ่งเมตร

เรื่องนี้ก็เลยสร้างความฮือฮาแก่ผู้พบเห็นแน่นอนแล้วครับ
พวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็น้ำแดงมาเต็มเหมือนกันนะครับ
จุดทูปบอกเล่าบอกกล่าวขอโชคขอลาบ

อกจากนี้ก็ถ่ายรูปส่งต่อกันในสังคมออนไลน์
เพื่อให้เหล่าชาวโซเชียลได้เพ่งพินิษฐ์พิจารณาพิเคราะห์วินิจฉัย
โอ้โหต้องใช้วิจารณญาณเยอะขนาดนั้น
ใช่ครับโดยนางพยาวสร้อยทองนะคุณป้าพยาวอายุหกสิบปีแล้ว
บอกว่าชาวบ้านมีความเชื่อจอมปลวกที่เห็นเนี่ย
เป็นพ่อปู่กัณหาโคตมะพญานาคสีดำ
โผล่ขึ้นมาบนพื้นดินเพื่อให้โชคลาภ
หลังจากเรื่องพญานาคโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน
แพร่สะพัดออกไปนะครับแน่นอนชาวบ้าน
ก็มาพร้อมด้วยพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียน
บางคนมาและเห็นเป็นเลขด้วยเหมือนกัน
เอาฟังเสียงคุณป้าพยาวเขาเล่าให้ฟังนะครับ

โอ้ยคุณป้าพยาวสาธุสามตัวตรงเลยเหรอ